ไปติดตามอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังจากนี้นะครับ
ซึ่งเราก็มีเอเย่นอยู่แล้วนะครับปกติสำหรับการดูแลนักเตะอาชีพ
แต่ว่าบริษัทที่เปิดตัวขึ้นมาเนี่ยยังไม่ค่อยมีความชัดเจนแบบนี้
ล่าสุดครับคุณสุภวัฒน์พรมวิทักษ์รองกรรมการ ผู้จัดการนะครับของบริษัทไอสปอร์ตจำกัด
เปิดตัวธุรกิจ Talent Management หรือว่าธุรกิจบริหารสิทธิประโยชน์ให้กับนักกีฬาเต็มรูปแบบรายแรกของเมืองไทยครับ
โดยพุ่งเป้าเข้าสู่ตลาดเอเย่นนักเตะเป็นหลักซึ่งก็ได้
ไอสปอร์ตเนี่ยก็สร้างดีลสำคัญนะครับซึ่งล่าสุดเลยครับที่ผ่านมาไม่นานก็คือการย้ายทีมของธีรศิลป์แดงดาเป็นฝีมือของ ไอสปอร์ต นะครับ
โดยสปอร์ตก็ตั้งเป้าที่จะทำให้นักเตะไทยไปค้าแข้งในยุโรปให้ได้ครับ